ลองมานั่งไล่ที่มีอาทิตย์ไหนไม่มีข่าวใหม่ดาวิกาบ้าง
ใหม่ก็บอกชินแล้วใหม่บอกว่าใหม่ชินแล้ว
สรุปข่าวใหม่นี้อยู่ที่พี่นะฮะ ไม่สิไม่เกี่ยวสิ
พี่มดดำพูดเร็ว

เรื่องเจ้าเวหาพี่ไม่ต้องอ่านเลย

คือใหม่เนี่ย ทำเป็นอ่าน
ก็บอกเออทุกวันนี้ก็สบายใจขึ้นแล้วล่ะ
เพราะว่าอะไรอะไรก็มาด่านางมาว่านาง
หาว่านางเป็นคนอย่างนู้นเป็นคนอย่างนี้

ทุกวันนี้นางจะทำงานกับใครก็ต้องให้คิวเฉพาะผู้จัดที่ไฮโซ

ของพี่เหมียวน่าจะไม่ คุณไฮโซหรือเปล่า
ไม่ค่ะดิฉันเป็นผู้จัดใต้ดิน

ทุกคนก็บอกเฮ้ยทุกวันนี้จะต้องให้คิวเฉพาะ

จะไม่ให้คิวหรือเปล่า ผู้จัดธรรมดาคือ

ฉันอยู่วงการมาสามสิบปีฉันไม่รู้จัก ไม่เห็นมีเลย

ทำไม่ได้ไงก็เลยไม่ได้มาเล่นกับพี่เหมียวจบ ตรงนี้ ตัดภาพมาที่หล่อน ฉันเป็นผู้
หล่อนอยู่มาตั้งนาน ยังไม่เคยมีใครพาพี่ไปดูแฟชั่นเลย เล่นละครมาเป็นสิบปี มีคน สายพี่เมย์ชอบพาไปกิน

รถเมย์สาย พี่รถเมย์ไม่ได้สายเที่ยวสายพาไปกินข้าวแถวร้านแบบ ไปตลาด
ไหม มีคนพาไปดู เออไม่มี

เพราะว่ามันทำให้ดูเป็นการแก้ตัว

ปุ๊บจะต้องนางเรียกค่าตัวอีกล้านหนึ่ง
นะก็คือเรื่องของเรื่องเป็นเจ้าเวหาของคุณอ้ำกับคุณนัทนั่นแหละ
ซึ่งนางก็บอกว่าให้ผู้ใหญ่ออกมาเคลียร์เถอะ
อ้ำอ้ำอ้ำกับนัทมีเรียกลายเป็นผู้ใหญ่ไปแล้วเหรอคะ

ก็เป็นผู้จัดไงเขาก็ต้องเรียกเป็นผู้ใหญ่

เรื่องดราม่าเจ้าเวหาเนี่ยก็สบายใจแล้ว
นางก็ขอบคุณมีเรียกับคุณอ้ำอธิชาติด้วย
แล้วก็ผู้กำกับด้วยที่ช่วยออกมาพูดให้นาง

ซึ่งที่หลายคนอยากฟังเรื่องนี้จากปากใหม่เองเนี่ย
ก็ไม่ได้ไปไหนนะเพราะเราก็นั่งอยู่ข้าง
แล้วก็จริงแล้วใหม่เนี่ยไม่พูดก่อนหน้านี้เพราะว่าเราเป็นคนพูดไม่เก่ง

บางทีเราพูดไปความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็ไม่ได้จะมากพอ
ก็เลยต้องให้ผู้ใหญ่ออกมาพูดนะ
น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเชื่อแล้วก็มีน้ำหนักมากกว่า
อีกอย่าง นางก็บอกนางไม่ได้อะ
ก็ต้องเชื่อนางเพราะนางพูดอย่างนี้มีน้ำหนัก
อ้ำกับนัทมีเรียก็ออกมาปกป้อง
อีกอย่างใหม่ก็โดนหลายประเด็นเหลือเกิน

ได้พูดประโยคนี้นะคะเมื่อกี้นี่ รถเมย์ให้ความเห็นเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย

การที่ใหม่พูดเยอะก็กลายเป็นเราแก้ตัวเปล่า
แต่วันที่ใหม่ดาวิกาตีกับเอสุภาชัย
ปลาคาร์ฟเอก็ตายเกือบหมดเลย เอ เอาจริงปะ
บอกน้องมดดำค่ะวัน

ตายนะคะ พี่เอก็เมา อันนั้นมันสมัยยังเด็ก ไฟช็อตป้านพี่เอเองเปล่าพี่เออย่ามาโทษคนอื่นไหม พี่เอคะเรื่องมันผ่านไปแล้ว ไม่เปลี่ยนน้ำป่ะเอ
เขาบอกนางบอกทุกคนก็เข้าใจนางมากขึ้น

ก็ทุ่มอยู่กับการถ่ายหนังถ่ายละครรู้สึก

โอ้โหนี่ใหม่มีเงินงานตอนนี้คือ
มีหนังอยู่ใช่ไหมรู้สึกแววว่า

นะแล้วก็ ใหม่ไม่กลัวข่าวราคาค่าตัวเนี่ย งานเยอะจริง

เพราะคนทำงานก็จะรู้ว่าใหม่เป็นคนยังไง
ซึ่งคนนอกอาจจะดูตามกระแสข่าว
แต่จริงแล้วผู้ใหญ่ก็จะรู้ว่าเราเป็นยังไง
จนทำให้คนอื่นรวยไปหมดนางก็บอกว่าไม่จริงเลย
เพราะเจ้าเวหาเนี่ยที่ใหม่ยังไม่
เปิดกล้องเลยก็ยังมีการปรับบทกันอยู่ดังนั้นก็ยังไม่มีอันขอคิวมาด้วยซ้ำ
ซึ่งเริ่มถ่ายเมื่อไหร่ก็ยังไม่มีการแจ้งมาแล้วก็ตอนนี้นางถ่ายอยู่สามเรื่อง คือ
เพลิงนารี สองบ่วงบรรจท เพลิงนารี
ร อ่านี่ของบอร์ดคาสใช่ไหมมาริโอ
เพลิงนารีนี่ก็ของช่องสามหมดเลย แล้วก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนละครชายไม่จริงหญิงแท้ก็บอก ช่องสาม อีกเรื่องอะคะ เพลิงนารีเนี่ย ก็เนี่ยของ จี ดี เอช เนี่ยแหละ
น้องวิวจะมาเสียบแทนนางบอกอุ้ยก็ต้องดูกันต่อไปนะ ก็ไม่รู้ไงนางก็ว่า เอาดู อะไรอีกอะ อ่า อ่า
ไป ไปไปดูข่าว ใช่ไหมล่ะ เปล่าก็เราเพิ่งอ่านข่าวพี่บอยไปว่าไม่ไม่ได้ทำเพราะใหม่ไม่มีคิว ไม่ได้เล่น ก็ไม่มีคิวใช่ไหมล่ะ